คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
ก่อนที่จะไปดูรถอีแตนซิ่งเหรอ
มาดูเรื่องความคืบหน้าของคดีการเสียชีวิตของน้องต้าแงที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวของทนายฝั่งพ่อแม่ของน้องต้าแง
นั่นก็คือทนายอนัญชัยพร้อมพ่อแม่
แล้วก็ชาวบ้านยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่อตำรวจกองปราบปราม
เพราะชาวบ้านพ่อแม่และทนายความ
ไม่เชื่อว่านายฝนซึ่งเป็นชายออทิสติก
จะเป็นคนฆ่าน้องต้าแงหรือว่าเด็กชายซูลุยผิว
โดยชาวบ้านบอกว่าแม้อายุของนายฝนจะ สามสิบสอง ปี
แต่พัฒนาการทางสมองเท่ากับเด็กห้าขวบ
เชื่อว่าคดีนี้มีการจัดฉากเด็กตายที่อื่น

คือจำได้ไหมก่อนหน้านี้ชาวบ้านก็ไปประท้วงเหมือนกัน
บอกว่าไม่เชื่อว่าฝนจะเป็นคนที่ฆ่าเด็ก
ฝนเป็นคนดีคนที่คนในชุมชนรักอะไรเนี่ยนะครับ
ทนายอนัญชัยชัยเดชนะครับพร้อมด้วยพ่อแม่และชาวบ้าน
ของนายทองขวัญชิมมาหรือว่านายฝนชายออทิสติก
มายื่นขอความเป็นธรรมต่อตำรวจกองปราบปราม
หลังถูกกล่าวหาว่าในฝนพรากผู้เยาว์เด็กชาย

เมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
จนเป็นเหตุให้เด็กเสียชีวิตภายในไร่อ้อยหมู่เก้า
ตำบลสะพังลานอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
นายอนัญชัยเปิดเผยนะครับว่าอยากให้ตำรวจกองปราบ
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนใหม่สำหรับคดีนี้
เพราะที่ผ่านมาการสอบสวนของพนักงานสอบสวน
ตำรวจภูทรสะยายสมจังหวัดสุพรรณบุรี
ไม่มีความเป็นธรรมโดยมีข้อสงสัยหลายอย่าง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่นายฝนเป็นออทิสติก
อายุ สามสิบสอง ปีแต่พัฒนาการทางสมองเพียงแค่ ห้า ขวบ
ดังนั้นจะลงมือฆ่าเด็กชายต้าแงได้อย่างไร
โดยในฝนไม่เคยไปบริเวณไร่อ้อย
เพราะหากไปก็จะหลงทางกลับไม่ถูก
ซึ่งระหว่างทางป่าอ้อยเป็นถนนลูกรัง
มียากขึ้นสูงและเป็นหนทางคดเคี้ยวหลายแยก
หากไปแล้วนายฝนก็จะกลับไม่ถูก

นะครับบอกว่าดังนั้นนายฝนไม่น่าจะพาเด็กชายต้าแง
ไปตรงจุดที่กลายเป็นศพได้นะครับ
อกจากนี้นายฝนเป็นคนชอบขี่รถจักรยานสองล้อ
แล้วก็รักมากจะไม่ยอมเดินห่างจากรถจักรยานของเขา
จึงเป็นไปไม่ได้ที่นายฝนจะทิ้งรถที่เขารัก
แล้วเดินจูงเด็กชายต้าแง
และเป็นไปไม่ได้ที่นายฝนจะขี่รถจักรยาน
แล้วให้เด็กนั่งซ้อนท้ายไปด้วย
เพราะรถจักรยานของนายฝนไม่มีที่นั่งซ้อนท้าย
อกจากนี้นายฝนก็ไม่เคยรู้จักกับเด็กชายต้าแงมาก่อนนะครับ
จึงเป็นไปไม่ได้ที่นายฝนจะไปเล่นกับเด็กชายต้าแง
และในวันและเวลาดังกล่าวที่เด็กหายตัวไป
นายฝนอยู่ที่วัดนันทวันกินก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าวัด
โดยมีบุคคลเป็นประจักษ์พยานยืนยันว่าได้เห็นนายฝนอยู่ที่วัด
เรื่องนี้ทนายอนัญชัยยังบอกอีกนะครับว่า
การตายของเด็กชายต้าแงนั้นมีพิรุธมากมาย
ซึ่งหลังจากมีการพบศพเด็กแล้ว
ก็ได้มีการทำลายสถานที่ดังกล่าวทันที

แล้วก็เรื่องของการเผาไร่อ้อยบริเวณดังกล่าว

ใครเป็นคนเผาหรือมีการทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่านะครับ ทำไมต้องรื้อก่อนพบศพไม่
มีใครไปเห็นศพ คดีนี้นะ ผมว่านะ มีการจัดฉาก ตายที่อื่นนะครับวางที่นี่แหละ แล้วคุณไปสอบ พม่าหรือเปล่า คุณสอบคนไทยเอกคนสุพรรณอะ ผมเชื่อเลยครับไอ้ห้าสิบเก้าปากอะ ที่เป็นพวกคุณนะไม่ใช่คนสุพรรณหรอกครับ

ทำไมทำไมทำไมแล้วชาวบ้านก็ยังคาใจอยู่นะครับ
รับการร้องขอความเป็นธรรมกับกองปราบ
ครั้งนี้ก็อยากให้ผู้บัญชาการกองปราบปราม

ของตำรวจภูทรสะยายสมจังหวัดสุพรรณบุรี
ให้พนักงานสอบสวนของกองปราบเป็นผู้รับผิดชอบแทน

และคืนความยุติธรรมให้กับนายฝน
แล้วก็ครอบครัวของนายฝนและครอบครัวของน้องต้าแงด้วยนะครับ
ก็ก่อนหน้านี้ทางตำรวจภูทรสะยายสมจังหวัดสุพรรณบุรี
บอกว่าถ้าชาวบ้านมีประจักษ์พยาน
หรือมีหลักฐานอะไรต่างที่เห็นว่านายฝนนั่งกินข้าวอยู่

ให้มาแจ้งกับตำรวจหรือนำหลักฐานเหล่านั้นมาพิสูจน์นะครับ